คุณผู้ชมคนนี้บอกว่าให้ไปเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยใช่ไหม
สุโขทัยก็มีอีกหนึ่งสถานที่เดี๋ยวจะพาไปน้ำตก

ต้องเตรียมข้าวเหนียวลาบส้มตำ
ไก่ย่างไปด้วย จะได้อร่อยเลยทีเดียว
ไปไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงไปดูน้ำตก
อ๋อดูน้ำตกอย่างนี้เหรอ?
อไปดูน้ำตกที่มันไหลเย็นลงมาเป็นชั้นเป็น
ริ้วสวยงาม ที่จังหวัดสุโขทัยครับ ที่สุโขทัยเนี่ยนะ
นี่เลยต้องเดินทางกันไปหน่อยนะที่นี่นะ
กว่าจะเจอน้ำตกที่นี่แหละครับ
ก็คือเราจะต้องไปเจอกับชาวบ้าน
ห้วยหยอกที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ

นั่งรถอีแต๊กนี่ไง ตะลุยเข้าไประยะทางประมาณสักสามกิโลเมตร
ลุยหน่อยลุยหน่อยสมบุกสมบัตินิดหนึ่ง
ก็จะผ่านไร่นาผ่านสวนผลไม้ผ่านห้วยน้ำลำทานไปเรื่อย
จนถึงจุดที่จอดรถจอดรถแล้วก็ต้องเดินต่ออีกประมาณสักหนึ่งกิโลกว่าครับ
เข้าไปในป่าเรื่อยก็จะพับกบเฮ้ยพบกับ

นั่นแหละครับจะพบกับน้ำตกปากยอ

ไม่ใช่แต่เขาเรียกว่าน้ำตกปากะยอ
เออเป็นน้ำตกปากายอนะครับมีทั้งหมดสิบห้าชั้น
แต่ละชั้นมีความสวยงามไม่ซ้ำกันเลย

เธอกับฉันมันคนละชั้นชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สอง

ตกปากกากยอนะครับคุณผู้ชมครับไปเที่ยวที่นี่
โอ้โหมันสวยงามมากเลย
เขามีต้นน้ำมาจากเทือกเขาในเขตอุทยานแห่งชาติ
ศรีสัชนาลัยที่มีความอุดมสมบูรณ์

โอ้โหเห็นสีเขียวแล้วลงไปว่ายน้ำเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห น้ำมันใสจริงๆอะน้องใบตอง ดูสิ โอ้ ดูสิเห็นกางเกงในสีฟ้าเลยเอากางเกงขาสั้นค่ะล้อเล่น อ๋อตกใจ ตกใจ ใส มาก จริง ค่ะกางเกงขาสั้น ไม่ใช่ กางเกงใน เอา เนี่ย ครับ ลองไปเที่ยวกันบอกเลยนะครับว่าน้ำตกปากากยอเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิด
ต้นน้ำลำทานในหมู่บ้านห้วยหยอกนะครับก็ชาวบ้านก็นำน้ำที่นี่แหละไปทำการเกษตรด้วย
เออแล้วก็เป็นแหล่งพื้นที่ที่เขาเตรียมที่จะเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว

ว่าง่ายเพราะฉะนั้นความเป็นธรรมชาติของมันเนี่ยก็ยังถือว่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ก็ต้องเดินทางไกลนิดนึงนะ ก็ต้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะ
ถ้าเราอยากจะเห็นธรรมชาติสวยอยู่กับเราไปอย่างยั่งยืนนะคะ